สำหรับกองทัพอากาศแล้วนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะที่มีความเชื่อมโยง โดยตรงนะคะกับโครงการฝนหลวงค่ะและวันนี้เองนะคะกองทัพอากาศได้จัดงานเทิดพระเกียรติวันพระบิดาแห่งฝนหลวงนะคะรวมทั้งมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณสืบสานพระราชดำรินะคะของหน่วยบินปฏิบัติการฝนหลวงกองทัพอากาศค่ะ ครับ พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างเป็นประธานในพิธีเทิดพระเกียรติมหาราชาพระบิดาแห่งฝนหลวง
และถวายสัตย์ปฏิญาณ สืบสานพระราชดำริของหน่วยบินปฏิบัติการฝนหลวงกองทัพอากาศ
ณ ท่าอากาศยานอากาศขออภัยนะคะ ณ ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหก
ร่วมกับหน่วยบินปฏิบัติการฝนหลวงกองทัพอากาศ
พร้อมระบุว่าในหลวงราชการที่เก้าทรงมีพระราชหฤทัย
ห่วงใยประสบกรณิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้
และเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง กองทัพอากาศจึงได้จัดพิธีเทิดพระเกียรติในพระปรีชาสามารถ
ที่พระองค์ทรงคิดค้นศาสตร์และวิธีการสำหรับทำฝนหลวงจนสำเร็จเป็นรูปธรรม
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
พลอากาศเอกจอมได้กล่าวนะคะว่าภารกิจฝนหลวงถือว่าเป็นภารกิจที่กองทัพอากาศและนักบินกองทัพอากาศโครงการนี้ภาคภูมิใจ
ที่ได้รับใช้ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และกองทัพอากาศมีเครื่องบินขนาดใหญ่และบินได้สูงทั้งนี้
เป็นครั้งที่ในหลวงทรงมีพระชนชีพอยู่นั้น
ทรงติดตามการทำงานของโครงการฝนหลวงอย่างใกล้ชิดว่าทำฝนได้หรือไม่
อย่างไรมีสาเหตุใด
และทรงมีข้อแนะนำกลับมาให้เหล่านักบินฝนหลวงของกองทัพอากาศทุกครั้ง
ทั้งนี้ได้ให้กำลังพลน้อมนำพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในการออกไปทำงานเพื่อประชาชนว่า
ไม่ใช่ไปเพราะหน้าที่แต่ต้องไปด้วยหัวใจที่จะทำเพื่อประชาชน
จะต้องออกไปทำงานด้วยหัวใจแล้วเราก็ภาคภูมิใจค่ะ
ปกติแล้วพอถึงฤดูที่ทำฝน
เพื่อบังคับให้ฝนตกลงอ่าง
ท่านจะติดตามความก้าวหน้าทุกวันโดยปกติตามวันทุกวันแล้วก็
แล้วก็ทรงมีข้อเสนอแนะมีข้อแนะนำต่อเนื่องตลอดมา
กับ ท่านเป็นห่วงประชาชนชาวไทย
แล้วก็อยากจะให้มีฝนมาพอเพียง
ครับผม หลังจากนี้กองทัพอากาศจะสานต่อโครงการของพระองค์ท่า
ยังไงบ้างคะเพื่อดูแล อ่า ก็

งานเราจัดงานเทิดพระเกียรติพระบิดาแห่งฝนหลวง
เพื่อจะแสดงเจตนารมณ์ว่า กองทัพอากาศเองตั้งใจจะสืบสาน
แล้วก็ปฏิญาณตัวเลยว่าจะ ดำเนินโครงการ ฝนหลวงต่อไป
รวมทั้งรวมถึงงานวิจัยและพัฒนาด้วย
ทั้งนี้กองทัพอากาศได้เข้าร่วมทำฝนหลวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยปัจจุบันใช้เครื่องบินสามแบบด้วยกันคือ
จากฝูง สองสามหนึ่ง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งเป็นการร่วมโครงการฝนหลวง
โดยแต่ละปีเครื่องบินกองทัพอากาศขึ้นบิน เจ็ดร้อย เที่ยวบินต่อปี
และประมาณปีละ แปดร้อย ชั่วโมงบิน
และใช้สารทำฝนหลวง หนึ่งพัน ตันต่อปี
เพื่อสลายพายุลูกเห็บและพลุสารดูดความชื้นอีก หนึ่งร้อย นัดต่อปีค่ะ